ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง ชูวิทย์ตีแสกหน้า สนับสนุนโดย
ยลเฮาส์สร้างบ้านด้วยสมอง

อรัชพรชลาดล
ชูวิทย์ตีแสกหน้า

คุณมิ้น คุณคิดจะซื้อคอนโดหรือเปล่า ค่ะ

อยากจะซื้อที่เดินทางสะดวกหน่อยเหมือนกัน

ให้ว่าทุกข์ของคนซื้อคอนโดเนี่ยเป็นอย่างไร ทุกข์เลยครับ ทุกข์ใช่ไหมคะ
คนซื้อคอนโดทุกวันนี้บ้านเมืองเจริญขึ้นกรุงเทพหัวเมืองต่างจังหวัด
ก็อยากจะซื้ออยู่คอนโดคอนโดต่างขึ้นมากมาย
ย่านสุขุมวิทย่านรัชดา คนก็เข้าคิวซื้อซื้อไปก็คิดหวังจะได้กำไร
แต่ปรากฏว่าถ้าคุณซื้อคอนโดที่ผมกำลังจะเปิดเผยตรงนี้
นะให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับบางคนก็คิดอยากจะซื้อคอนโดให้ลูกหลาน
ใช่ ลูกหลานมาทำงานกรุงเทพมาเรียนหนังสือนะครับ
หรือแม้กระทั่งซื้อเป็นการลงทุนหวังว่าจะได้กำไร
ปล่อยเช่าบ้างอะไรบ้าง ปล่อยเช่าก็จะได้เงิน
เอาเข้า กระเป๋าซะหน่อยดีกว่าฝากแบงค์ อืมถูก
เดี๋ยวนี้ฝากแบงค์ได้สักกี่ตังเงินน่ะล้านหนึ่งอะ อืม
คอนโดดีกว่าปรากฏว่าซื้อไปซื้อมาเนี่ย
ผมคุยกับคุณผู้หญิงคนนี้ที่เป็นเจ้าของห้องน่าสงสารมากอืม
คิดว่าจะได้อยู่ปรากฏว่าเจอลูกเล่นของคอนโดต่าง
คอนโดเนี่ยคุณมิ้นรู้ไหมอยู่ใจกลางกรุงเทพ ย่าน สุขุมวิทเมื่อสักครู่
สุขุมวิทย์ใช่ไหมคะตรงนี้นี่ก็ขึ้นชื่อนี่คะว่าแพงอะ
ใช่ครับก็คอนโดก็เขาโฆษณาหรูหลามีโบรชัวร์ให้เห็น
สระว่ายน้ำใช้ระบบน้ำเกลือนะครับคอนโดต่างมีส่วนกลางยังไง
มีลิฟต์มียามท่านผู้ชมครับเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ
เพราะว่าบ้านเมืองเจริญขึ้นเราก็อาศัยคอนโดเพราะพื้นที่ต่างน้อยลง
จะไปซื้อบ้านซื้ออะไรก็แพงจะไหนจะไปซื้อบ้านนู่นอยู่คลองสี่
คลองห้าคลองแปดอะไรต่าง แล้วเดินทางมารถก็ติดโอ้โฮ
คนก็มาอยู่คอนโดกันแต่ปรากฏว่าเมื่อซื้อแล้วผิดหวังครับ
เหตุที่ผิดหวังเพราะอะไรครับเดี๋ยวผมจะให้ไปดูคลิปนี้สั้น

ขณะนี้ผมอยู่กับคุณโมโม่ คุณโมโม่เป็นเจ้าของห้อง
เป็นเจ้าของร่วมล่ะครับในคอนโดซึ่งอยู่ใจกลางสุขุมวิท
เมื่อคุณโมโม่ซื้อมาสามปีก่อนราคาห้าล้านสี่แสนบาทนะครับ
คอนโดก็ประมาณสามสิบเอ็ดตารางเมตรอย่างที่ผมเรียนให้ท่านผู้ชมทราบแล้วครับ
ผู้ที่ซื้อคอนโดก็อยากจะเอาไว้เป็นที่พักอาศัยเพราะว่าสะดวก
อยู่ใจกลางเมืองไม่ต้องไปเช่าเสียค่าเช่าอะไรต่าง
ก็หวังว่าจะเป็นที่พักที่อาศัย
แต่เท่าที่ผมคุยกับคุณโมโม่คุณโมโม่
นี่คือนี่นี่คือห้องคุณโมโม่เมื่อสักครู่เหรอคะ?
อันนี้คือวังตะไคร้ครับ

ไม่ใช่บ้านที่มีหลังคาสังกษี

คือคืนนั้นเนี่ยพอดีฝนตก
คุณโมโม่แกเห็นว่าบ้านเนี่ยสภาพไม่สมบูรณ
ก็ไปเช่าห้องที่อื่นอยู่นะครับ
แต่พอห่วงห้องครับก็เลยกลับมาดู

เข้าใจแล้วว่าทุกข์ที่คุณชูวิทย์พูด

กลยุทธ์ที่ให้เห็นว่าน้ำไหลมายังไง

สภาพห้องนะฮะดู
แล้วอันตรายไหมอะไรในโคมไฟเนี่ย ใช่
น้ำไหลอย่างนี้นี่รั่ว ชั้นอะไรคะคุณชูวิทย์?

อาคารนี้มีแปดชั้นข้างบนเป็นดาดฟ้า

แพงไม่ได้เท่ากับดีหรอกเหรอคะคุณชูวิทย์
คือคุณเฉลิม

ต้องบอกเอ่ยเลยเขาอนุญาตให้เอ่ยเฉลิมศรี

บวกค่าตบแต่งอีกสองแสนแต่พบปัญหากำแพงแตกแล้วเมื่ออาศัยไป เรื่อย
ก็ปรากฏว่าน้ำรั่วลงมาจากดาดฟ้าเข้ามาที่ห้องซ่อมแซมตลอดระยะเวลาสามปี
จนกระทั่งล่าสุดฝนตกหนักมีน้ำทะลักไหลทะลักเข้ามาในฝ้าเพดาน
เข้ามาท่วมห้องข้าวของเสียหายอย่างหนัก
คืออย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับท่านอาจจะได้เห็นมาหลายครั้งแล้ว
ผมได้ไปสำรวจตรวจสอบนะฮะในพื้นที่ปรากฏว่ามันเป็นจริงแบบที่เจ้าของห้องเขาร้องเรียนแล้วครับ
คือไอ้โบรชัวร์ที่ว่าสวยที่บอกมีสงมีสวนอะไรก็ไม่มี
สระว่ายน้ำที่บอกน้ำกรงน้ำเกลือมีสระเด็กอีกก็ไม่มี
ไม่มีอะไรเลยครับแล้วก็ถ้าจะบอกว่าพอเข้ามาอยู่แล้ว
ร้องเรียนมากเอ้าก็ ไม่พอใจก็ไปฟ้องเอา

นี่คือลักษณะของผู้ที่ซื้อท่านผู้ชมครับยังไม่จบนะครับ
การซื้อคอนโดเนี่ยแรกเนี่ยก็อาจจะมีการขายที่เยาวยวน
ใช้พริตตี้คุณมิ้นนะครับ
ก็ชอบใช้พริตตี้ผู้หญิงสวยนะครับ
มาเปิดขายตามศูนย์การค้าเปิดตัว ตามงานมหากรรมต่างบ้าง
และก็ใช้หน้าม้ามาเข้าแถวไง
คือเราดูแล้วก็เห็นนะบางที
คอนโดเจ็ดแปดล้านนะครับเอาจ้างคนใส่รองเท้าแตะทำให้เข้าแถวเหมือนซื้อโดนัท

ก็ไม่ใช่ใช่ไหมฮะเป็นการจ้างให้มาเข้าแถวนะครับ
เพื่อให้เห็นว่าโอ้โหแถวยาวคนซื้อเยอะเลยเนี่ย
คือเริ่มหลอกลวงตั้งแต่ตอนซื้อแล้ว
ประการที่สองใช้กระดาษใบเดียวขาย

คือพูดง่ายว่ายังไม่ได้รับอนุญาตอะไรใช้กระดาษแปลนใบเดียว

ผมเคยเตือนแล้วครับนะครับนอกจากใช้กระดาษใบเดียวก็โฆษณาเกินจริง

แล้วก็เอาตัวเล็กเขียนไว้ข้างล่างว่าใช้เพื่อการโฆษณา

นั่นแหละครับทีนี้อันที่สามนอกจากนั้นแล้วนะครับ
ได้รับใบอนุญาตหรือยัง ยังไม่ได้ใบอนุญาต
ผลกระทบสิ่งแวดล้อมนะครับถ้าไม่ผ่านก็สร้างไม่ได้
ก็นานหลายเดือนหลายเป็นปีก็มีนะครับเสร็จแล้วก็ไม่ได้สร้าง
พอไม่สร้างปุ๊บก็ทิ้งระยะไว้ยาวนาน
คนที่ซื้อเนี่ยก็หวังว่าจะได้ซื้อแล้วจะได้เข้าไปอยู่
ก็ต้องไปเช่าเขาแต่พอเวลาจะโอน
ภายในสามสิบวันโอนภายในหกสิบวันถ้าไม่โอนเนี่ยจะยึดเงิน
นี่คือสิ่งที่ไม่เป็นธรรมที่เกิดขึ้นกับคนที่ซื้อคอนโดนะครับ
เนื่องจากว่านี่เป็นยุคใหม่เหตุที่เป็นยุคใหม่
คนก็จะต้องอยู่อาศัยในคอนโดเพราะว่าประหยัดเวลา

นะครับแล้วก็ไม่ต้องไปอยู่อาศัยที่ไกลเดินทางมาเป็นชั่วโมงสองชั่วโมง
บางครั้งลูกเรียนหนังสืออยู่ที่นี่
ก็หวังว่าซื้อคอนโดอยู่ใกล้ลูกจะได้ไม่ต้องไปเดินทางไกล
แต่ปรากฏว่าอยู่จนปฐมยันมัธยมแล้วคอนโดยังสร้างไม่เสร็จก็มี
โอ้โห นี่คือทุกข์ระทมครับยังไม่จบครับ
จนกระทั่งส่งผลให้การสร้างเนี่ยขยับเวลา
แล้วเจอแจ็คพอร์ตบางโครงการไม่อนุญาตให้สร้างนะครับ
ก็กลายเป็นว่าต้องเสียทั้งเงินและเวลา
ข้อที่สองการก่อสร้างล่าช้า
บางครั้งพบว่าการก่อสร้างล่าช้ากว่ากำหนด
สร้างไปใช้เวลาสามปีสี่ปีห้าปีนะครับ
ภาพถ่ายที่ใช้เนี่ยใช้ในการโฆษณาเกินจริง
สร้างเสร็จไม่ทันกำหนดห้าถูกบังคับให้โอน
ทั้งที่ห้องยังสร้างไม่เสร็จ
พื้นที่ที่ได้เนี่ยน้อยกว่าที่ตกลงไว้
เช่นสามสิบตารางเมตรปรากฏว่าทำไปทำมาวัดออกมาแล้วก็บอกยี่สิบสี่ตารางเมตร
ลดไปห้าหกตารางเมตรน้อยกว่าหรือมากกว่านะครับ
ส่วนมากจะน้อยกว่าครับเพราะไปเก็บเงินมากไว้ก่อนนะครับ
น้ำรั่วซึมนะครับผู้รับเหมาหมกเม็ดนะครับ
หมายความผู้รับเหมาไม่มีคุณภาพนะครับ
นิติบุคคลไร้ประสิทธิภาพนะครับ
รวมทั้งสัญญาไม่เป็นธรรม

ผมก็ไม่เข้าใจนะครับคุณมิ้นครับท่านผู้ชมครับว่าทำไมเราไม่มีสัญญา
เป็นมาตรฐานเดียวกันทุกโครงการใช้สัญญานี้นะครับ
แล้วผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเราถึงจะต้องทำสัญญากับเจ้าของโครงการซึ่งเอาเอาเปรียบนะครับ
ปรับนะครับไม่โอนตามกำหนดนะครับไม่ผ่อนตามครบตามกำหนด
สิ่งต่างเหล่านี้เนี่ยผมคิดว่ารัฐจะต้องเข้ามาเอาใจใส่เรื่องนี้เสียทีนะครับ
เพราะในอนาคตเนี่ยผู้ที่ไปซื้อคอนโดหรือ อาคารคอนโดต่างๆเนี่ยขยายตัวแล้วก็มีมากขึ้นโดยตลอด
เรื่องนี้สำคัญนะคะ เพราะว่าปัจจัยเรื่องที่อยู่อาศัยอย่าลืมว่าเป็นปัจจัยสี่ของการดำรงชีวิตอยู่ของมนุษย์เลย
เพราะฉะนั้น เบรกแรกเนี่ยคุณชุวิตพูดให้ฟังแล้วเดี๋ยวเบรกหน้าไปฟังเสียงคนที่เขาทุกข์ระทมจากการซื้อคอนโดแบบนี้กันดูว่าเป็นอย่างไรสักครู่เดียวค่ะ ครับ
คุณผู้ชมคะเมื่อเบรกที่แรเบรกที่แล้วเนี่ยเราให้เห็นสภาพน้ำตก ในคอนโดไปแล้ว แ ต่ว่าอันนั้นเป็นแค่ส่วนหนึ่งมี เยินกว่านี้อีกใช่ไหมคะ? ครับ ครับ ส่วน หนึ่งครับ
ส่วนหนึ่งครับท่านผู้ชมครับคอนโดนี้ราคาไม่ใช่ถูกนะ

ล้านกว่านะครับอยู่ใจกลางสุขุมวิทย์ อยู่ เลยห่างจากทองหล่อไปนิดเดียวเอง
ตรงข้ามกันเลยใช่ไหมคะ โอ้โห ซอยสามสี่ เออ

แบบนี้อาจจะเกิดขึ้นกับท่านผู้ชมคนใดก็ได้ที่ไปซื้อคอนโดนะครับเพราะว่าตอนที่เขาไปซื้อเนี่ยมันซื้อกระดาษแผ่นเดียวคุณมิ้น

ยังสร้างไม่เสร็จยังไม่ได้สร้างยังไม่ได้ลงมือเลยเขาก็บอกดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ดูโบรชัวร์ลูโหสวยเหลือเกิน
ถ้ารีบจองจองไปเถอะแล้วก็ผ่อนเท่านั้นเท่านี้เดี๋ยวอีก ปีสองปีเสร็จราคาที่ดินโอ้โหจะ ขึ้น อาคารคอนโดจะไปเช่าได้ราคานั้นราคานี้นะครับ อืม ขึ้นอีก คุ้มไหม?
ท่านผู้ชมที่ไปซื้อคอนโดก็ฝันแหละครับฝันโอ้ โหได้อย่างนั้นได้อย่างนี้ราคาคงจะขึ้นเป็นการลงทุนอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับลองไปดูนะครับผู้ที่ซื้อคอนโดรายนี้สิครับเขาชื่อคุณโมโม่ครับ ลองดูไปคอนโดไปดูห้องเขาดูสิครับ อืม
อันนี้เดี๋ยวพาเดินอ้อมนิดนึง ได้ โอ้มีแบบนี้แล้ว
อันนี้เป็นอะไรเนี่ยเขาลื้อมาทำไม เอาน้ำรั่ว คือน้ำรั่วไงคะ จากอันเนี้ยค่ะ
อันนี้คือเขาใช้โฟมฉีดเข้าไป

จะเห็นว่าที่ใช้โฟมฉีดเข้าไปเนี่ยทำให้กำแพงดันกำแพง แตกออกมา นี่นี่ อยู่นี่ได้เลยเนี่ยอ่า
ตามรอยแตก จะทำยังไง เพราะว่าเราไม่ได้ซื้อมาแค่สามปี ใช่ค่ะ ใช่
ห้าปี ใช่ค่ะ เพราะว่าบ้านเราบางคนอยู่มา
เป็นสิบปีก็ยังไม่เป็นอะไร แต่นี่คือคอนโดใหม่ๆสามปี
คือสภาพเป็นแบบนี้ เอ่อ ยิ่งกว่าเสียใจค่ะ เสียใจไหมคุณโมโม่ ที่มาซื้อเนี่ย
เพราะว่าเครียดมาก แล้วช่วงที่ว่าที่ย้ายออกวันที่ ยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาเนี่ย เครียดมากฮะ
คือคิดตลอดเวลาว่าเฮ้ยฉันเป็นคนที่ไม่มีบ้านอาศัยอยู่เหรอต้องมานั่ง
เช่า แล้วต้องให้เขามาจ่ายค่าเช่าให้ นะ เหมือนขอเขาอยู่ ใช่ค่ะ
แล้วเรามีบ้านตัวเองก็ไม่ได้อยู่ ก็คือที่เขาจ่ายค่าเช่าให้นั่นคือเรามานั่งรอไงคะ
ว่าจะทำยังไงจะฉันอยู่ที่ไหน เขาก็แบบบอกมาแค่ว่าฉันมีงบให้สองหมื่นแค่นั้น อืม อืม
แต่ถามว่างบสองหมื่นในการใจกลางกรุงเทพอย่างเงี้ย คุณจะไปหาเช่าที่ไหน
คุณต้องทำสัญญาอย่างน้อย ตอนที่คุณโมโมเข้ามาเดี๋ยวก่อนตอนที่ซื้อโอนเข้ามาเนี่ย
แรกๆมีปัญหาไหม เอ่อมีเอ่อก่อนนั้นที่อยู่เนี่ย มี defect ปัญหาเล็กๆน้อยๆปัญหาเล็กๆน้อยๆ
อย่างสมมุติว่ารอยต่อของในห้องหรือว่าพวกเฟอร์นิเจอร์อะไรนิดหน่อย อืม
แต่พอเราอยู่ไปปุ๊บเนี่ยมันเป็นห้องที่ทำเสร็จแล้วมี มีวอลเปเปอร์
มีอะไรทุกอย่างแล้วอะค่ะ ทำให้เราไม่เห็นปัญหา เนี่ย โอเค โอเค
ห้องนี้ อะเปิดเลย นี่ค่ะ

โอ้โห นี่ นี่อะไรเนี่ย นี่ห้องคุณเหรอ นี่มันคอนโดใจกลางสุขุมวิทหรือเปล่าเนี่ย ค่ะ
โอ้โหนี่กลิ่นความชื้นเต็มเลย อันนี้ที่ที่เกิดเห
ที่ว่าเป็นข่าวตามคลิปอะค่ะ อันนี้ระวังไม้นิดนึงนะคะ เพราะว่ายังมีตะปูอยู่ เนี่ยค่ะ จุดที่เกิดเหตุ
ท่านผู้ชมครับนี่เป็นคอนโดใจกลางสุขุมวิทนะครับสมควรที่จะมีความหรูหลา
เหมาะสมกับราคา ห้าหก ล้าน เจ้าของ จ่ายสตางค์นะครับ
ซื้อมาก็หวังว่าจะอยู่อาศัยนะครับดูสภาพสิครับถ้าเป็นแบบนี้
ผมว่าไม่ใช่ที่สุขุมวิทย์แล้วครับที่ไหนไกลมันก็ไม่ไหวแล้วครับ
สภาพแบบนี้พื้นห้องมีกลิ่นอับชื้นโดยตลอดนะฮะ
แล้วก็นี่คือพื้นที่ที่น้ำรั่วลงมาจากดาดฟ้านี่ฮะลองดูรอบๆนะฮะ
จะเห็นตึกอาคารสูงโดยตลอดนะฮะเพื่อให้เห็นว่าเราอยู่อ่า
ใจกลางกรุงเทพจริงในย่านสุขุมวิทย์คุณโมโม่ครับ
แล้วอย่างนี้ก็อยู่ไม่ได้สิครับไม่มีทางอยู่ได้อยู่ได้ยังไง ไม่อยู่อยู่ ไม่ได้ค่ะ
เพราะว่าณวันที่เกิดเหตุโชคดีตรงที่ว่า เอ่อ นี่นานหรือยัง
ถ้าเกิดเหตุใหญ่ๆที่น้ำรั่วเนี่ยคือวันที่สามมิถุนายน
ต้นเดือน ครับ ตอนนั้นเรานอนอยู่ไหม ต้นเดือนค่ะแล้วไม่ได้นอนอยู่
เพราะว่าวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมเนี่ย
มันเกิดปัญหาว่าน้ำมันลงมาที่กำแพงแล้วแอร์ช็อต อ่า

แต่พอวันที่สามอะอย่างที่บอกอะ แล้วใครถ่ายคลิปโอ้โหไหลนี่ยัง
อย่างที่เรียนนะคะว่าตอนนี้เหมือนเราเป็นคนวิกลจริต
ตกจริตหรือสักอย่างหนึ่งคือพอฝนตกปุ๊บนอนไม่ได้ เราอยู่ในอาคารนี้พอดี
เราก็เลยวิ่งขึ้นมาดู เราก็เลยเจอว่าเป็น แบบนี้ทำให้เราถ่ายคลิปไว้ โอ้โหโอ้โหโอ้โห
แต่ถ้าถามว่าวันนั้นดิฉันไม่ขึ้นมาดูกลางไฟไฟช็อตไฟไหม้
ทำยังไงคะ ใช่แล้วถ้าเกิดเรานอนอยู่ยิ่งไปกันใหญ่เลยครับ
นี่อาคารคอนโดนะครับไม่ใช่หลังคาสังกษีนะครับ
มันรั่วซึมเหมือนกับอยู่ริมน้ำตกเลย ครับค่ะ แล้วก็อย่างกำแพงเนี่ยค่ะ
เพิ่งก่อใหม่กำแพงก่อใหม่นะคะแต่รอยแตกร้าวมีมาทุกจุด ครับ
แล้วก็เนี่ยเมื่อคืนที่ว่าฝนตกหนัก ตรงนี้เราจะ
เห็นว่าเนี่ยถ้าเราจับน้ำจะซึมเข้ามาจะเป็นความชื้นจะยังอยู่ โอ้โหนี่ยังชื้นนะครับ
นี่แอร์ช็อตไฟช็อตนะครับเพราะน้ำรั่วลงมาชั้นบนนี้เป็นดาดฟ้านะครับ
น้ำซึมลงมาอย่างที่บอกนี่แหละครับบริเวณนี้ที่เห็นในคลิปเนี่ย นะครับ
คิดดูแล้วเนี่ยเห็นใจเจ้าของบ้านเขาจริงเจ้าของคอนโดเขาจริงนะครับ
เก็บเงินสะสมเงินมาเพื่อจะมาซื้อเพื่อความสบายใจกลับมาต้องมาพบกับเหตุการณ์แบบนี้
ยังไม่จบนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูบริเวณด้านนอก
แล้วก็เดี๋ยวจะไปดูดาดฟ้าด้วย ยังไม่จบนะฮะ
เดี๋ยวผมจะพาไปดูพื้นที่เดี๋ยวคุณโมโม่จะพาไปดูข้างบนสิ
ไปดูต้นเหตุที่ว่าด้านบนดาดฟ้าเนี่ยเป็นยังไง เชิญค่ะ
แล้วก็ห้องอื่นนี่มีการซื้อขายไหมขายกับคนทั่วไปได้ไหม
จะขายได้หรือสภาพอย่างนี้ ใช่ค่ะ ก็อย่างลูกบ้านท่านอื่นตอนนี้ที่เขาซื้อไว้สำหรับปล่อยเช่าก็ปล่อยเช่าไม่ได้
เพราะว่าหนึ่งสภาพส่วนกลาง แล้วก็อีกด้านข้างเนี่ยมีการก่อสร้างทำให้เสียงดังตลอดเวลา
ก็ทำให้หนึ่งถ้าผู้ที่จะซื้อไว้ปล่อยเช่าเนี่ยก็ปล่อยไม่ได้ หรือว่าคนที่ต้องการจะขาย ครับ
อย่างโมโม่เองเนี่ยก่อนหน้านั้นเมื่อวันที่หนึ่งเอ่อที่หนึ่งกุมภาที่ย้ายกลับเข้ามาอยู่ใหม่เนี่ย
เราก็คิดแล้วเราไม่ไหวแล้วเราถึงได้ประกาศขาย อ่า
ทำสัญญากับเอเจนต์ที่ จะขาย แต่ปรากฏว่าพอได้แค่สองเดือน อ่า อ่า
สองเดือนเท่านั้นคือน้ำรั่วขนาดนั้นทำให้เราขายไม่ได้ มันก็ยิ่งเพิ่มให้เราเสียโอกาส
นี่คือ นี่คือบริเวณ ห้อง ของคุณโมโม่คือนี่เป็นดาดฟ้านะครับ
ด้านล่างที่ติดกันเนี่ยกับชั้นเนี้ยก็คือชั้นที่คุณโมโม่อ่า
สุภาพสตรีท่านนี้เป็นเจ้าของห้องอยู่สภาพห้องเมื่อกี้ได้เห็นแล้ว
ว่ามีสภาพห้องอย่างไรนะครับการรั่วซึมของข้างบน
รั่วลงข้างล่างเจ้าของห้องต้องถึงขนาดว่าไปเช่าโรงแรมอยู่
หรือว่าไปเช่าอพาร์ทเมนต์อยู่ สภาพแบบนี้ผมเข้าใจว่า บรรดาพี่น้อง
ประชาชนโดยทั่วไปก็อาจจะได้ซื้อและอาจจะได้เจอสภาพเช่นนี้
คอนโดคุณภาพต่ำนะครับหมายความว่าเจ้าของไม่เอาใจใส่
นะครับพอโอนแล้วก็ย้ายให้นิติบุคคลจัดการหรือว่าไม่มีความรับผิดชอบ
โอนแล้วได้เงินแล้วนะครับก็ปล่อยทิ้งลอยแพร่เจ้าของร่วมต่าง
ไม่ว่าส่วนกลางนะครับจะเป็นลิฟต์ก็ดีจะเป็นสระว่ายน้ำ
จะเป็นทางเดินการดูแลความปลอดภัย สิ่งต่างๆเหล่านี้คือการอยู่อาศัยร่วมกันครับ
เป็นกติกาของสังคมในการอยู่ร่วมกันแต่ปรากฏว่าคุณโมโม่เจ้าของห้องเนี่ย
ซึ่งยืนอยู่ตรงนี้นะฮะอยากให้อยากให้ท่านมองนะครับ
ไม่แน่หรอกครับเพราะว่าคอนโดในขณะนี้เนี่ย
เป็นที่นิยมดูสภาพโดยรอบผมสิครับ นี่ไม่ได้อยู่ที่ไหนนะครับ
อยู่ใจกลางกรุงเทพนี่เองต้องบอกเลยนะครับ
ในฐานะที่ผมเนี่ย มาดูด้วยตัวเองเนี่ยสภาพห้องไม่ได้ครับ
อยู่ไม่ได้ครับกลิ่นความอับชื้นการรั่วซึมคุณภาพของอาคารนะครับ
ผมเห็นใจเจ้าของจริงๆและเช่นเดียวกันครับท่านผู้ชมครับ
ก็อาจจะมีท่านผู้ชมคนอื่นๆที่เจอสภาพเช่นเดียวกันแบบนี้ได้อีกนะครับ
ผมจะไปลองติดตามทางสคบหรือว่าทางทางอื่นเคยไปร้องเรียนหรือยังครับคุณโมโม่ครับ
ร้องเรียนสคบแล้วค่ะ ตั้งแต่ก่อนประมาณวันที่ สิบห้า ธันวาคมปี ห้าเก้า
เนื่องจากว่าห้องเนี่ยมีการตกลงทำสัญญากันว่า
คุณจะต้องทำให้แล้วเสร็จประมาณหนึ่งเดือน แต่ผ่านมาประมาณแปด เจ็ดเดือนกว่าๆยังไม่เสร็จ ครับ
นี่ทำกี่เดือนแล้วเนี่ย ไอ้ที่ทำเนี่ยฮะ เอ่อ อันนี้อันนี้เพิ่งทำรอบใหม่ค่ะ
เพิ่งทำรอบใหม่ ค่ะพอไปฟ้องสคบเมื่อสิบห้าธันวาคม ปีห้าเก้า นะคะ ครับ ครับ
ก็มีการตกลงกันว่าจะแล้วเสร็จ สามสิบเอ็ด มกราคมปี หกสิบ ก็คือต้นปีนี้เองครับ
แล้วย้ายกลับเข้ามาอยู่ที่ห้องเนี่ยคือสอง เอ่อ หนึ่งกุมภาพันธ์ปี
หกสิบ อ๋อเข้าใจอย่างนี้ละคุณโมโม่คือคุณโมโม่อยู่มาเป็นรอบที่สองแล้ว
รอบ แรกเคยทำไปแล้วออกไป ทีหนึ่งแล้ว ถูกไหมครับ ค่ะ ค่ะ
เราไปหาซื้อใหม่เนี่ยราคาตอนเราซื้อเนี่ยแสนหนึ่งแสนสี่
ต่อตาราง เมตรแล้ว ใช่ซึ่งตรง เราเสีย โอกาสไป ครับ แล้วทางเจ้าของเขาว่าไง
เขาก็เพิ่งตอบกลับมาเมื่อวันที่สิบหกมิ ถุนาว่าเขาไม่ซื้อคืน ว่า อ่า
แล้วเขา ซึ่งทำให้เราเนี่ยจะต้องไปขอความช่วยเหลือกับเพจ ครับ
อย่างที่เป็นข่าวตั้งแต่แรกคือที่เพจแหม่มโพดำที่เอ่อ
ให้ความกรุณาช่วยเผยแพร่ให้เราทำให้นักพี่ๆนักข่าวทั้งหลายเนี่ย
ทราบความเดือดร้อนของประชาชนแล้วก็เข้ามาถ่ายทอดตรง
วันนี้คุณโมโม่ต้องการยังไงท้ายสุด อย่างเดียวเลยค่ะว่าซื้อคืน
เพราะว่าตอนนี้คือไม่ไหวจริง ครับ ท่านผู้ชมครับนี่เป็นความเดือดร้อนของที่
ผู้ที่ซื้อคอนโด และผู้ที่ซื้อคอนโดอย่างคุณโมโม่เนี่ย
ก็คาดหวังว่าผ่านไปสองปีสามปีราคาที่ดินราคาอาคารต่างก็จะขึ้น
แต่กลับพบความเดือดร้อนต่างไม่หยุดไม่หย่อนนะครับแล้วผมก็เป็นประโยชน์นะครับ
ในการที่คุณโมโม่ไปโพสต์ในอินเทอร์เน็ตในโซเชียลนะครับ
ก็เกิดเป็นข่าวขึ้นมาเดี๋ยวลองติดตามกันต่อไปครับ ซื้อไหม ไม่กล้าซื้อแล้วค่ะ
ซื้อไหมแบบเนี้ย น่าเห็นใจเขานะท่านผู้ชมครับ ไม่กล้าซื้อแล้วค่ะ
คนที่ซื้อบ้านเนี่ยคือเรื่องสำคัญครับจากบ้านจากคอนโดเนี่ย
ซื้อไปด้วยเจตนาตั้งใจจะเข้าไปอยู่อาศัย มีความฝันนะครับ
อยากจะเข้าไปบ้านคอนโดโอ้โหมีสระว่ายน้ำมีฟิตเนสมียามรักษาความปลอดภัย
แล้วไปเจอน้ำตกไหลกลางห้องแบบนี้ไหวเหรอ ไม่ไหว
นี่คุณผู้ชมส่งคอมเมนต์มาใน เฟซบุ๊กไลฟ์เยอะเลยบอกเสียดายเงิน
สงสารเจ้าของบ้างบางคนเปรียบเทียบเลยนะบอกว่าราคาตั้งหลายล้าน
ทำไมดูแลแบบนี้ล่ะ คือรายการของเราเนี่ยนะคุณมิ้นครับ
มีผู้ที่ส่งมาร้องเรียนเนี่ยจำนวนมากครับเกี่ยวกับเรื่องคอนโดนะครับ
เข้าไปอยู่แล้วปรากฏว่านิติบุคคลไม่จัดการไม่มีการเรียกประชุม
คือตามกฎหมายนะครับเขาจะต้องมีจัดนิติบุคคล
คำว่านิติบุคคลเนี่ยก็คือผู้ที่จะดูแลนะครับ
ทรัพย์ส่วนกลางไม่ว่าเป็นทางเดินไม่ว่าเป็นลิฟต์บันไดหนีไฟปั๊มนะครับ
ซึ่งโดยมากนิติบุคคลเนี่ยก็จะเป็นคนที่ได้รับมอบหมาย
หรือว่าเป็นนอมินีของเจ้าของเดิมค่ะเจ้าของนี่ก็จะเป็นพวกยิปซีแล้วครับ
คุณมิ้นครับคือพูดง่ายขายแล้วหายไปครับ

ทำเป็นอย่างนี้มาโดยตลอด
คนซื้อไม่มีเจตนาดีซื้อไปเพื่อการลงทุนอยู่อาศัย
แต่ปรากฏว่าอยู่ไม่ได้อย่างลายของคุณโมโม่เนี่ย

ไม่ใช่ซ่อมรอบเดียวนะครับสามรอบแล้ว

นะครับไม่ต้องห่วงนะซ่อมรอยแตกแล้วอะไรเนี่ย

ใช้เวลามาเดินทางมาหกเดือนบ้าง

นะครับสามเดือนบ้างสี่เดือนบ้างจนกระทั่ง

ร้องฮะร้องเสร็จแล้วก็หลังๆก็บอกว่าเออ คนจะเป็นเจ้าของร่วมอื่นๆก็ที่เขาไม่โดนก็บอกว่าอย่าไปร้องนะเดี๋ยวเสียหายเดี๋ยวโครงการเขาขายไม่ได้เดี๋ยวของเขาขายไม่ออกเดี๋ยวคนไม่มาเช่า
ต้องเข้าใจนะครับว่านี่คือเจ้าของร่วมหมายความว่าเจ้าของร่วมเราต้องมีกติกาในการอยู่ร่วมกันในเมื่อบ้านของคุณโมโม่เนี่ยน้ำตกไหลอย่างกับวังตะไคร้อย่างนั้นน่ะ ต้องอยู่ไม่ได้แน่นอนครับ
นอกจากนั้นแล้วนะครับมีมีผู้ร้องเรียนให้ผมเนี่ยอยู่หลายเรื่องครับคุณคุณมิ้นครับ อ่าเช่น ซื้อไปแล้วนะครับอยู่แถวศรีนครินทร์นี่ก็มี ค่ะ
แถวศรีนครินทร์นี่คือซื้อไปแล้วปรากฏว่าสร้างไประยะเวลา สามสี่ ปีผ่อนมาโดยตลอดนะครับและปรากฏว่าตอนหลังเนี่ยก็สร้างไม่เสร็จนะครับ
หรือในกรณีของแถวที่ผมเคยพูดไปแล้วเนี่ยแถวอ่อนนุษย์นะครับใช้กลงสร้างสะพานเชื่อมเสร็จแล้วก็บอกว่าทางเขตเขาก็บอกว่าที่เขาเก็บเงินเขาไม่ได้ไปตั้งอยู่บนสะพาน
เขาตั้งอยู่ในที่เอกชนคือตั้งที่ก่อนที่จะถึงสะพาน คือสะพานเนี่ยสร้างข้ามคลองสาธารณะก็ต้องยก สะพานนั้นให้เป็นทางสาธารณะ ก็เลยเก็บเงินซะอย่างนั้น เป็น อืม
แต่เขาบอกว่าที่เขาเก็บเงินเขาไม่ได้ไปตั้งอยู่บนสะพานเขาตั้งอยู่หน้าสะพาน ก็ลักษณะแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับผู้ที่ซื้อก็ต้องระวังหน่อยนะครับ
เพราะฉะนั้นฟังคุณชูวิทย์แล้วก็ต้องชั่งน้ำหนักกันดีๆนะคะสำหรับใครที่กำลังเล็งอยู่ว่าจะซื้อคอนโดฟังทางนี้ก่อน
พักกันอีกครู่หนึ่งค่ะช่วงหน้ากลับมาดูอีกหนึ่งประเด็นร้อนกับพระราชกำหนดเรื่องแรงงานต่างด้าวค่ะ
ชูวิทย์ตีแสกหน้า ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการไม่หวน ชูวิทย์ตีแสกหน้า คุณผู้ชมคะรายการชูวิทย์ตีแสกหน้าเราคุยกันไปกับคุณชูวิทย์ยังไม่ทัน สี่สิบแปด
ชั่วโมงดีเลยนะ เรื่องพระราชกำหนดแรงงานต่างด้าว
ผมว่าดีนะรายการเราเนี่ย ตีแสกหน้าเนี่ยนอกจากประชาชนดูแล้วรัฐบาลเขาก็ดูครับ

ใช่ครับเพราะรัฐบาลชะลอครับออกมสี่สี่ชะลอกฎหมายนี้ครับ
คือต้องบอกก่อนนะครับกฎหมายนี่คือพรกรคือหรือพระราชกำหนด
ซึ่งการออกพระราชกำหนดได้เนี่ยเพราะว่าเป็นเรื่องเร่งด่วนนะฮะ
เห็นว่าถ้าเกิดจะไปผ่านสภาแล้วเนี่ยสภานิติอะไรนะมันจะช้านะครับ
เป็นวาระเร่งด่วนที่มันเกี่ยวข้องกับความเป็นอยู่สิ่งแวดล้อมอะไรต่าง
ก็เลยเป็นเรื่องเร่งด่วนที่จะออกเป็นพรกร
พรกรนี่คือพรกรกำหนดเรื่องเกี่ยวกับคนต่างด้าวนะครับ
ท่านผู้ชมที่มีคนต่างด้าวแม้แต่คนเดียว นะผมยืนยันว่าแม้แต่คนเดียวนะครับ ค่ะ
ถ้าไม่มีใบอนุญาตถูกปรับครับสี่แสนบาท
ต่อคนนะครับหมายความว่ามีสองคนโดนแปดแสนมีสิบคนโดนสี่ล้าน
เป็นกฎหมายหมดตัวครับหมายความว่าถ้าโดนไปแล้วก็หมดตัวครับ

คือตอนนี้ ทางรัฐบาลก็ ออกมสี่สิบสี่ระงับไว้ก่อนนะครับ
ชะลอไว้มีกำหนดนะเพราะว่าคงจะดูรายการผมนี่แหละครับ
ชะลอไว้ร้อยยี่สิบวันนะครับชะลอเรื่องอะไรครับ
ชะลอให้กฎหมายนี้ยังไม่บังคับใช้จาก ยี่สิบสาม มิถุนาซึ่งออกมาบังคับใช้นะครับ
คือด่วนกว่าด่วนกว่าพรกร.
วันก็จะไปตกวันที่ยี่สิบสามตุลาถึงจะมีผลบังคับใช้
ทีนี้การชะลอเนี่ยมีเรื่องอะไรบ้างครับมีอย่างนี้ครับ
คือกลุ่มแรกนะครับไม่มีใบอนุญาตเลยหมายความว่าไม่มีใบอนุญาต
หลบหนีเลี่ยงเมืองหลบเข้ามาประกอบงานนะครับ
จะเป็นลาวเขมรพม่านะครับซึ่งไม่มีใบอนุญาต
เขาบอกว่าให้ไปยื่นขอทะเบียนขึ้นทะเบียนกับประเทศต้นทาง

สองไปยื่นที่ชายแดนหรือศูนย์พิสูจน์บุคคล
ถ้าเป็นพม่าเนี่ยในไทยมีห้าศูนย์นะครับ
มหาชัยแม่สอดแม่สายสมุทรปลาการแล้วก็ละนอง
หรือแล้วแต่ละประเทศที่อำนวยความสะดวกออนไลน์
ซึ่งบางประเทศก็อาจจะไม่มีนะครับ
ส่วนกลุ่มที่สองคือกลุ่มที่มีใบอนุญาตครับ
แต่เป็นใบอนุญาตที่ไม่ตรง
เช่นใบอนุญาตระบุให้ทำงานก่อสร้าง
แต่ไปทำงานอย่างอื่นนะครับไม่ตรง
หรือพื้นที่ทำงานไม่ตรงเช่นระบุว่าอยู่
จังหวัดสมุทรปราการแต่มาทำงานในกรุงเทพ
ให้ไปแจ้งที่สำนักงานจัดหางานจังหวัด
จะมีเจ้าหน้าที่ทำให้ภายในหนึ่งชั่วโมง

มีอุตสาหกรรมก่อสร้างบ้างอะไรต่างบ้าง
ร้องเรียนมามากมายพร้อมกันนั้นก็มีการลอยแพร่
ก็คือเอาพวกแรงงานต่างด้าวไปปล่อยทิ้งไว้
ตั้งสี่ห้าร้อยคนนะครับตอนนี้ไปไว้ที่
ไว้ที่เขมรครับที่สะแก้เปิดเผยว่าแรงงานก
ชาที่ผิดกฎหมาย สี่ร้อย กว่าคนถูกส่งมาจากหลายจังหวัดอาทิสระบุรีนะครับพระนครศรีอยุธยาสมุทรปราการปัตตานีทำการผลักดันครับเพราะว่าผิดกฎหมายที่ออกมาเนี่ยแหละครับพรกเนี่ยออกมาค่ะ
ก็ไปทิ้งไว้แถบแต่อลัญญประเทศนี่แหละครับ

ทั้งหมดนี่ก็เขาจะเอาไปกลับประเทศเขา
ทีนี้แห่กันกลับบ้านอย่างนี้จะไหวเหรอ

ถ้าเกิดเข้าไปในไซส์งานก่อสร้างนะครับก็เขาจะไม่รู้จักชูวิทย์หรอกครับ
พอเข้าไปนี่ไอ้ไข่บางคนก็รู้จัก
ซึ่งเขาอนุญาตให้ทำงานกรรมกรบ้างทำงานแม่บ้านบ้างนะครับ
แต่ถ้าไม่มีใบอนุญาต ท่านผู้ชมครับ ผิดกฎหมายพรกที่ออกมา
ดังนั้นขณะนี้เนี่ยรัฐบาลออกมสี่สิบสี่ชะลอนะครับ ไปหนึ่งร้อยยี่สิบวัน
ก็หมายความว่าก็มีเวลาหายใจแล้วครับหนึ่งร้อยยี่สิบวันหรือสี่เดือนในการทำให้ถูกต้อง
เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ซึ่งไม่มีใครพูดถึง
ทางรายการเราตีแสกหน้าก็เอาเรื่องนี้มาพูด
หลังจากที่ผมพูดไปก็มีอุตสาหกรรมทางประมงอุตสาหกรรมก่อสร้าง
เพราะคนต่างเหล่านี้ล้วนใช้แรงงาน
ถ้าเขาโดนจับไปหนึ่งคนโดนสี่แสนสิบคน
โดนสี่ล้านนะครับ ไม่คุ้มเลยจริง

ว่ามีความเคลื่อนไหวแล้วมีการชะลอพรกรนี้แล้ว
ในสี่เดือนนี้ถ้าใครที่มีแรงงานที่เป็นที่ตัวเองเป็นผู้ประกอบการ
หรือเป็นนายจ้างมีแรงงานที่ใบอนุญาตยังไม่มี
หรือเป็นแรงงานที่ในใบอนุญาตแจ้งเรื่องของหน้าที่การทำงาน

ไปแก้ไขซะนะคะภายในสี่เดือนนี้แล้วคุณจะไม่ถูกปรับ
ครับโดยท่านวิศนุเครืองามแถลงเลื่อนบังคับใช้สามมาตรา
เอาผิดนายจ้างลูกจ้างที่ทำผิดกฎหมายแรงงานมาตราหนึ่งศูนย์หนึ่ง
ทั้งสามมาตราเนี่ยเป็นความผิดที่เกี่ยวกับการจับปรับ
ปรับสี่แสนนะครับไม่ใช่ปรับสี่ร้อยนะครับระงับไว้ร้อยยี่สิบวันนะครับ
แล้วก็ยกเว้นความผิดเรื่องค้ามนุษย์ด้วย

เป็นแรงงานต่างด้าวจะเป็นลาวพม่าเขมรอะไรต่างแล้ว
ต้องให้รีบไปทำขึ้นทะเบียน

เร็วมากนะคะ เพราะฉะนั้นก็ไปจัดการกัน
คุณชูวิทย์ทราบไหมคะว่าทุกวันนี้นะคนไทยบางทีเวลาเจอเรื่องเดือดร้อน
เจออะไรสักอย่างหนึ่งคิดอะไรไม่ออกเขาฟ้องแต่คุณชูวิทย์นะ

ล่าสุดเนี่ยลงมานี่คนแชร์กันไปเยอะมากแล้วคุณชุวิตรู้จักดาจิมไหมคะ?

เรารู้สิดาจิมผมยังไม่แก่มากหรอกนะ

ไหม ดูอีกคันหนึ่งเมื่อกี้กี่คันแล้วที่มันไม่รับ สามคันแล้ว ดูอีกคัน โอ้โหหลาย สี่สามสามสี่อะ สี่
กัน ไปแล้วครับ เอาคลิปพี่ลงหรือคุณส่งให้พี่ชูวิทย์เลย ถ้าอยากรู้ พี่ลงหรือคุณส่งให้พี่ชูวิทย์เลย
คุณมินครับท่านผู้ชมครับผมยินดีครับ
ผมยินดีเป็นคนกลางให้นะครับ
ระบบขับเคลื่อนองคาพยพของประเทศนั้นมันยิ่งใหญ่นะครับ
และทางรัฐบาลหรือบรรดาข้าราชการต่างหน่วยงานต่างก็อาจจะ
ไม่สามารถจะทำการตอบสนองให้กับท่านผู้ชมที่เดือดร้อนนะ
ไม่ว่าคุณดาจิม ที่เรียกแท็กซี่แล้วปรากฏว่าแท็กซี่ ห้าหก คันปฏิเสธการไปอืมค่ะ
แล้วก็บอกจะมาฟ้องผมผมยินดีครับยินดีเป็นคนกลางยินดีเป็นปากเสียงให้
ผมจะไปพูดเองผมจะไปร้องเรียนเองเพราะว่าท่านร้องอาจจะไม่ดัง
ผมร้องแล้วผมอย่างว่าแล้วครับผมมันเรื่องร้องนี่ผมถนัดครับ

เรื่องร้องกับเรื่องฟ้องเนี่ยนะครับอย่างคนเมื่อกี้รายการที่เบรกแรกเนี่ยก็เรื่องของคอนโด

คุณโมโม่เนี่ยผมก็จะจัดการติดตามให้ผมก็เอามาฟ้องในไทยรัฐนี่แหละครับ
เพราะฉะนั้นนะคุณผู้ชมคิดอะไรไม่ออกฟ้องคุณชูวิทย์ค่ะ
ส่งมาได้หรือใครบังเอิญเดินเจอคุณชูวิทย์ที่ไหน
คุณชูวิทย์มีเรื่องฟ้องก็บอกกัน
มีหมดแล้วครับผมไปเดินทำศูนย์การค้าก็
คนก็เดินมาฟ้องผมก็ฟ้องปากเปล่าก็ปากสดเลย
บอกชูวิทย์ไว้เลยนะมีเป็นอย่างนี้อย่างนี้

หลายคนบอกว่าอยากให้คุณชุวิตกลับไปเล่นการเมือง
ตอนนี้บทบาทใหม่คือทำหน้าที่เป็นกระบอกเสียงให้กับประชาชน

เมื่อกี้มีคนชวนผมให้ไปที่นราธิวาส

ถ้าผมสะดวกเมื่อไหร่ผมก็จะไปคุณมิน

เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมรอติดตามกันดีอย่าลืมนะคะ

พร้อมกับรายการนี้ด้วยชูวิตตีแสกหน้า